วันนี้เราจะมาตามหานักเพาะกายตัวจริงครับ
คุณชอบกล้ามเนื้อมัดไหนมากที่สุดคะ?

มันไม่ใช่รถประทุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

ที่

ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุก

รถมหาสนุก

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รถ มหา สนุ ก รถมหาสนุก

รถเรามาตั้งอยู่นี้ใต้สะพานพระรามแปดเลย

แม่น้ำสายหลักสายหนึ่งของประเทศไทยเลย
รายการของเรานี่ไปมาเกือบทั่วประเทศแล้ว
โอ้โหเหนือกลางอีสานใต้ครบ
วันนี้ก็ต้องติดตามให้ดีครับ
เพราะว่ามีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดา
เกิดขึ้นที่ใต้สะพานพระรามแปดแห่งนี้แน่นอน
แต่ก่อนที่จะไปรู้ว่าเรื่องราวนั้นคืออะไร

คุณดีเจมะตูม แอร์พันธิลาและท็อปจ
ต้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ครับ สวัสดีครับ อะไรเป็นอะไร

ชะนี อะไรก็เมื่อกี้ อะไร

ไหนลองกรี๊ด ได้อยู่ ได้อยู่

ถ้าท็อปไม่หยุดกรี๊ดพี่จะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับท็อป

ว้าเดี๋ยวนี้พระเอกเขาเล่นแรง

อันนี้น้องชายไม่ได้คิดอะไรค่ะ

เข้าประจำที่ได้เลยครับ

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้อง ถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบปริศนามหาสนุกต่อไป
เอาล่ะครับเรื่องของวันนี้เป็นคนมหาสนุกนะครับ
เป็นบุคคลที่เป็นนักกีฬา

เพราะเธอมีอายุถึงเจ็ดสิบสองปีแล้ว

มาพบกับพี่นวลพันธ์เสรีวัฒน์หรือยายนวล

วันนี้นะครับเราจะพูดให้ฟังว่าเธอคนนี้

ฮะ ฮุลาฮูป นี่ไง

คือมันเป็นการออกกำลังกาย
ใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ธรรมดา ถูกต้องเพราะคุณยายเขาทำฮูลาฮูปเอง เล่นมาหลายปี

จนมีความรู้สึกว่าไอ้ที่เล่นที่ซื้อเล่นเนี่ย

ยายทำเองเหรอ นี่เขาทำเอง มีจำหน่ายเดี๋ยวบอกให้ฟังถ้าอยากได้ฮูลาฮูปไปฝึกเนี่ยเดี๋ยว เป็น ทำเองค่ะ ทำเองเหรอ เป็นผู้ผลิตเอง

อย่างนี้ไอ้แบบนี้มันธรรมดาใช่ไหม เป็นแบบปกติ

จนสามารถเล่นฮูลาฮูปที่มีน้ำหนักสูงมาก
เราก็เลยอยากถามว่าฮูลาฮูปที่หนักที่สุดของคุณยายนวล
เนี่ยหนักกี่กิโลกรัม

สิบกิโลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
โหได้ยินเสียงกรอบกรอบกรอบกรอบ

คุณยายเล่นฮูลาฮุบหนักที่สุดกี่กิโล

สามหนึ่งสองหรือสาม กองเชียร์บอกสองกิโลค่ะ

ไม่มีสอง กิโล ไม่มี มันไม่มีสองกิโล
หมายความว่าหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสามครับ

ถ้า พร้อม แล้วดารามหาสนุกครับ หนักประมาณเท่าไหร่
คิดว่าคุณยายเล่นฮุลฮุบหนักสุดกี่กิโล
พร้อมแล้วยกครับ
มีน้องแอร์คนเดียว มั่น
เป็นคนวิเคราะห์โดยการเอาข้าวสาร

มาหลอกลวงเพื่อนว่าสิบสองกิโลคือ

แล้วเป็นกลยุทธ์ของคุณเหรอครับคุณแอร์
เรียกก็มั่วค่ะแต่ว่าระดับป้านวลเนี่ยนะคะ

ปี เพิ่มปีละโลอะคุณ

คือถ้าเกิด สิบสอง โลจริงๆอะของป้านวลตอนเนี้ย

เอาล่ะเอาล่ะถ้างั้นมาถาม
ป้านวลเลยดีกว่า ค่ะ

พี่นวลเล่นฮูลาฮูปหนักที่สุด
หนักกี่กิโลครับ

เชื่อใคร ไม่เชื่อ ไปเชื่อไอ้แอ เก่ง มาก

เอาเอาฮูลาฮูปสิบสองกิโลขึ้นมาดู โอ้ โทษนะป้า ไอ้ อุ้ย

นี่มีคน มีคนซื้อไหมมีคนสั่งไหม

เล่นเองค่ะแต่ว่าน้ำเราใส่นิดเดียวนะคะ
เราไม่ได้ใส่น้ำไปสิบ สิบสองโลนะคะ

เวลานวดจะได้เต็มเอวจะได้จะได้ลดหน้าท้องได้ลดเอวได้ค่ะ
และเราต้องเล่นไม่เด้งหน้าเด้งหลังค่ะ
เราต้องเล่นเป็นวงกลมค่ะเอวซ้ายเอวขวาค่ะ อ่าอ่า
เอาอย่างนี้ไหนๆยายนวล มากับเราแล้ว มาแล้ว

โห กล้ามเนื้อ หัวหน้าเหรอ เดี๋ยวท่าสุดท้าย ฟรีสไตล์ เออ ใต้สะพานพระรามแปดแห่งนี้เป็นลานกิจกรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของชาวกรุงเทพมหานคร

และเรื่องราวของปริศนามหาสนุกของเราวันนี้เป็นเรื่องของการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง
วันนี้เราจะมาตามหานักเพาะกายตัวจริงครับ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
พบกับปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามท่านเลยครับ

ผมแนะนำตัวครับ

สวัสดีครับผมชื่อนิพนธ์ศรีทินครับชื่อเล่นชื่อพลครับ น้องพลครับ สวัสดีครับชื่อหนุ่มครับผม หนุ่ม บาสคนหนุ่ม แต่ก่อนที่จะไปถามเขาผม
จะบอกเรื่องราวของเขาว่าแต่ละคนมีอาชีพหลักๆ
ของตัวเองอยู่ อย่างพี่บาสนี่ทำอะไรครับ ล่อเป้า อยู่กับนักมวยครับ อ่าใช่ครับ
เป้าครับ แล้วโดนโดนเขาล่อบ้างไหมครับ

เพื่อจะโยงเข้ากับอาชีพการเพาะเป็นนักเพาะกายก็ได้
สุดแท้แล้วแต่สามนาทีนะครับ

เบอร์สองครับ คุณคิดว่าใครเป็นนักเพาะกายครับ

ครับ นี่ เล่นตัวเอง เบอร์อะไรนะ นี่ ขอถามเบอร์หนึ่งครับว่า
ยิมที่คุณล่อเป้าเนี่ยชื่อยิมอะไรครับ

หมายเลขสองคุณเคยมาประกวดที่ไหนมาบ้างครับ

อยากรู้ค่ะเบอร์สองครับ
ที่เขาแบ่งแบบว่าไซส์รุ่นต่างๆในการประกวดเนี่ยนะคะ

ก็แบ่งเป็นรุ่นโมเดลกับรุ่นใหญ่ครับ
มีรุ่นโมเดลกับรุ่นใหญ่ครับ
ถามถามเบอร์สามบ้างครับเบอร์สามนี่คุณเป็นเชฟอาหารอะไรครับเนี่ย

เมนูที่ถนัดที่สุดอาหารไทยคืออะไรครับ

ต้มยำกุ้งแม่น้ำคุณใส่อะไรไปก่อนครับ

ใส่น้ำครับผม ไม่ใช่ไม่มี ใส่น้ำครับ ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน
เบอร์หนึ่งคะจริงไหมคะเวลาไปแข่งเพาะกายห้ามมีเซ็กส์ค่ะ

ปกติการมีเซ็กส์ช่วยในเรื่องของการเพาะกายไหมคะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับแต่ผมเชื่อว่ากล้ามเนื้อมีความสุขแน่นอนนะคุณ
จริงครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับ ขึ้นมาสิครับ นี่คุณเชื้อเชิญเหรอครับ แม่ เบอร์สองคะจริงไหมคะที่เขาบอกว่า
ให้ตรงไหนใหญ่ให้เล่นตรงนั้นหนักๆค่ะ อ๋อจริงครับ หมายเลขหนึ่ง คุณเคยใช้สเตียรอยด์ไหมครับ ครับ ไม่เคยครับ
แล้วก็ไวอาก้าเนี่ยของของของดีเลยครับ ผมมั่นใจครับว่าไวอาก้าไม่ได้มาจากคุณแต่มาจากพิธีกรด้านหลังคุณครับ ไวอาก้า เบอร์สองคะอยากรู้ว่าทำไม

เป็นสีเข้มๆด้วยคะ จะได้เห็นลายกล้ามเนื้อชัดครับ ที่ทาตัวเขาเรียกว่าอะไร
ครับ อันนี้ไม่รู้ครับ อ้าว อุ้ยโตแล้วโตแล้วเบอร์หนึ่งครับในฐานะที่คุณเป็นคนล่อเป้ามืออาชีพคุณชอบเป็นคนล่อเป้าไหนคุณระหว่างเป้าบนกับเป้าล่างครับ ไม่รู้ ครับ

ลูกเข่าลูกเข่า อ๋อ เข่า ลูกเข่าลูกเข่า ลูกเข่า เออ เขาเรียก ว่าล่อล่อ ล่าง อ่า อ๋อเข่า อย่างนี้แทงเข่าได้อ่า ลูก เข่า รอ ล่าง เบอร์หนึ่งคะ
ของคุณคุณชอบกล้ามเนื้อมัดไหนมากที่สุดคะ หัวหนาว
ครับ โอ้โห กล้ามเนื้อหัวหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว มีที่ไหนแล้ว หมดเวลาครับ ชอบชอบแขนครับ
ได้ถามอะไรเลยอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าสามคน

ผมจะให้เขาโพสท่าเวลาเขา ประกวด
ประกวด แต่ละท่ามันมีชื่ออยู่ครับผมพูดท่าไหน
ปั๊บให้เขาโพสท่านั้นให้หมดเลย สามหมายเลขพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วท่าแรก Front Rush Smash ทำครับ เบอร์หนึ่งไม่มั่นใจอืม อะนี่เอ้ ย

จำท่าเบอร์หนึ่ง เขาก็เลยอ๋อท่านี้คือนี้เหรอ หรือเขาถูกเตรียมมาให้เป็นแบบ อืมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปแข่ง
นี่ก็ไม่รู้ หรือเขาเพิ่งเติมของมาฮะ อันนี้คือต่อไปคือ Black Double
ไบเซ็ป ไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลยสักคน ไม่ สักคน คนหนึ่งกล้าม

ยอ่าอ่าแต่ชื่อ
ผลใดๆนะ ให้วิเคราะห์ก่อนคิดว่ายังไง วิเคราะห์
ถ้าให้มองด้วยตาเนื้อตอนนี้เลย
เบอร์สองดูเหมือนจะเป็นเพาะกายมืออาชีพ

ต้องการที่จะมาหลอกลวงพวกเราอยู่ตลอดเวลาฮะ

อย่าง side chest ต้องทำท่าไงมะตูม

ไม่ใช่
แหมท็อปจะโดนขัดขืนแต่ดึงมือกูเข้า
อย่า

ตูมว่าเขาต้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแต่ไม่ใช่นักเพาะกาย
แอร์บอกเลยในสามคนตรงนี้เนี่ย
คนที่เข้าตาและใช่สำหรับแอร์มากที่สุดเนี่ยนะคะ

ดึงดูดยังไงก็ไม่รู้นะคะสำหรับเบอร์หนึ่ง

เบอร์สองกับเบอร์สามแอร์ไม่แน่ใจค่ะ
เอาตรงๆ พี่บอกมาว่าพี่ลำไทเก๊กอยู่ข้างสวนตรง
ดูลักษณะว่าไม่ใช่เชฟด้วยซ้ำ อ่า
หนึ่งเนี่ยดูจากกล้ามเนื้อขาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าเวทแน่นอน
แต่เพียงแต่ว่าเอามาหลอกพวกเราไงแล้วก็ทำเป็นทำไม่เป็น
ส่วนเบอร์สองเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ดูใส่ชุดยูโดข้างในใส่แบบเสื้ออะไรเพื่อทำให้ดูมีกล้ามหรือเปล่า
แล้วก็เอามาเป็นแบบตัวหลอกล่อเรา
เบอร์สามผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ เขาน่าจะออกกำลังกายแหละ
ดูจากหัวไหล่ตรงนี้แต่เวลาโพสต์ผมเห็นมือเขาเป็นอย่างนี้
รู้มุมรู้มุมมันต้องบิดลงอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวยกแผ่นป้าย
คิดว่าใครคือนักเพาะกาย

เอาละเอาละนี่มะตูมเชื่อว่าคนเดียวอยู่ตอนนี้ เบอร์ เบอร์หนึ่ง
หนึ่งครับ หนึ่งกับสองอ่าส่วน พี่แอร์หนึ่งสอง

แตกต่างนะ แตกต่าง

รอบหน้าเดี๋ยวเขาจะมาโชว์ความสามารถพิเศษให้ดู
เอาเป็นว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ
แรงเลยอะ อี

ช่วงโชว์
หาสนุก ปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
กลับเข้าสู่รายการนะครับ แน่นอนช่วงนี้เราจะให้ปริศนามหาส
ของเรามาโชว์ความสามารถพิเศษครับ เราจะมาพบกับโชว์แรก ค่ะ
ผมบอกว่าเราเตรียมตัวมาให้ทุกคน

เขาบอกว่าเขาเป็นนักล่อเป้า

มาพบกับโชว์ของเขาแล้วคุณจะชะงน
เพราะโชว์แรกที่จะออกมาของหมายเลขหนึ่ง

ยูโดยอดนักสู้ครับ

ต้องเป็นแบบว่าหุ่นหมีๆหน่อยเนาะ เฮ้ย

เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ บอลบอลไอ้

เหยียบเพื่อ นางเงียบจริง

นอกจากล่อเป้าแล้วนะ

ก็ได้หลายปีแล้วครับ เป็นจะสิบปีแล้วครับ

สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับโชว์แรกครับ

โชว์ที่สองตื่นตาตื่นใจ

ใช่แต่เขามาโชว์ในชื่อชุดว่า
เต้นนะครับ
มอร์แกร่ว

ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ

ทำอะไรอีกอย่าทำอะไรอีก

เฮ้ย

โอ้โห

เป็นคนเดียวที่ให้เห็นหุ่นครับ
เออจริง

มันเป็น body weight ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มันเป็น bodyweight ขั้นสูงครับ

นี่คือ calisthenics ใช่ไหมครับ

ตอนนี้ให้ไปพักก่อนเลยนะครับ

All the way.
มาเล่นเพาะกายฮะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปแข่งขันแบบระดับนานาชาติ

จนมากจนเกินไปครับ เป็นกำลังใจนะ เอาพี่หนุ่ม อะพี่หนุ่ม
ชื่อจริง สวัสดีค่ะ
จุฑามาศประถาชื่อหญิงค่ะ ชื่อ หญิงอ๋อจริงๆชื่อ หญิง จริงๆบอกแล้ว บอกแล้ว มาออกรายการให้เรียกว่าตัวเองว่าหนู
แต่จริงๆเขาชื่อหญิงครับเป็นผู้หญิงนะครับ

รางวัลล่าสุดหญิงเป็นอัน

ทีชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ นี่ มืออาชีพจริงๆวันนี้นะครับเรา

ครับ เท่ากับว่าพี่แอร์มีหนึ่งคะแนนจากรอบแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ารอบไปเลย
ขอบคุณนะพี่มะตูมพี่ต๊อบมากๆนะครับที่วันนี้มาร่วมสนุกกับเราแล้วก็ขอบคุณทั้ง
คู่มากๆนะครับปริศนามหาสนุกยังไม่ไป
ไหนเรายังมีโชว์พิเศษนะชมกันก่อนแล้ว

ชุดว่านักรบแห่งอโยธยาไปชมกันครับ

ว่าจริงอาชีพหลักเขาก็คือน่าจะขายเห็ดเมาอยู่สมุย

เอาล่ะนะครับ
ตอนนี้มาลุ้นกันล่ะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ดารามหาสนุกคิดว่าใครคือนักเพาะกายตัวจริง

ยกครับ
ไปเว้ย

ไป

ไป
เฮ่ยไม่ใช่พีชอัน
เอ้าเอ้ย
ถือเบอร์เดียวไม่เอาสองเบอร์
ไม่เอาสองเบอร์
ตอนนี้ทุกคนมี๒กับ๓หมดครับ

ยกเว้น
ไม่มีใครเลือก
คุณเบอร์หนึ่งคุณต้องพิจารณาตัวเอง

ของไทยแต่โบราณ

ป้องเมืองคุ้มแย้ว เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา น่า
ที่เรา รักษาสืบไป
ป่ายิงฉุบมหาสนุก ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบ
คพอตจะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบค้อนกรรไก

ห้าแผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้ถ้า
ชนะจะได้ป้ายละ หมื่น บาท ถ้าเสมอรับ ห้าพัน บาท ถ้าชนะได้ ห้า ครั้ง รับ
รางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท และนี่ทั้งหมดนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตสุโขทัยเลย

และสุพรรณบุรีภูเก็ตนครศรีธรรมราช

เอาล่ะเรามาเริ่มกันจากแผ่นแรกเลยแล้วกัน
ผมเลือกที่กรุงเทพครับถือไว้เลยครับ

น้องแอร์ ฮะ กรุงเทพมาภูเก็ตสู้ค่ะ ภูเก็ตกรุงเทพสู้ด้วย

เอาอะไรดีคะ คนอีสานใช่ไหมเอาใต้สู้ค่ะ

เป่า ยิง

สองหมื่น มันเกิดอะไร

แต่ผมบอกให้เลยว่าน้องท็อปนั้นเลือกไว้ดีมาก
มาที่ภูเก็ตเลยมาเอาลงใต้บ้าง

มา เอา สุพรรณ เฮ้ย

ยิง ชุบ เฮ้ยเสมอ ยังดี เอ้ย ยังดียังดี เสมอ

ใหม่มา เดี๋ยวเดี๋ยว
กัน อ่า อ่า ลุ้นนะ ลุ้นค่ะ เป่า ยิงชุบ ไอ้ฉันหน่อย เออ เฮ้ยได้ไปอีกหมื่น

อะเป่ายิงชุบไอ้

เลยนี่วันนี้ท็อปเลือกได้เคลียร์มากนะครับ
โอ้ยเอาจริงๆนี่ดีมากเลยไม่มี

อย่างน้อยก็มีค่าขนมกลับบ้านไปซะ

อายุทยา กันไกรสุโขทัย ขอนเชียงใหม่
มอทุกอย่างบุรีรัมย์ กระดาษ

นิดเดียว เนี่ย เสียดายเมื่อกี้ เนี่ยคนสงขลาด้วยอะ ใช่ฉันเกือบแล้วอะ อ้าวสำหรับ

ขอบคุณน้องๆกองเชียร์ปรบมือให้กับตัวเอง แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทีมเพาะกายจาก Fitness Life กันนะครับที่มาโอ้โหโชว์ความสามารถนะครับ
สวยงามงดงามมากให้กับพวกเราได้ชมกันด้วย
สัปดาห์หน้าจะเป็นอาชีพอะไร
อย่าลืมติดตามนะคะในรถมหาสนุกค่ะ
ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
วันนี้พวกเราทั้งหมดลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ

วันนี้นะคะเลยในรถมหาสนุกโด
มหาสนุก